ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเมื่อกี้ไปแข่งขัน
ปอกเปลือกสับปะรดแต่นี่ที่จะพาไปไปจับปลาไหล
เขาไม่ได้แข่งขันกันแต่จะไปดูการจับปลาไหลว่า
จับยังไงให้มันอยู่มือจับยังไงให้มันติด
เพราะว่ามันลื่นมากเลยนะครับ
คุณชนะเนี่ยชำนาญมากกับเรื่องของปลาไหล

คุณชอบกินปลาไหลไง

เอานี่แหละกำลังออกไปหาปลาไหลเลยทีเดียว
การที่จะไปจับปลาไหลมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ยากอยู่พอสมควรเขาต้องมีวิธี
เอาเดี๋ยวไปดูกันหน่อยเขาทำกันยังไงนะครับนายสุวรรณเมรุตังชาวบ้านโนนเมือง ตำบล กู่สันตรัตน์อำเภอนาดูนจังหวัดมหา
คามก็โชว์เลยสาธิตวิธีการทำปลาไหลให้จับปลาไหลให้ดู
ก็ต้องอาศัยประสบการณ์เพราะว่าในช่วงฤดูแรงเนี่ย

จะไปจับปลาไหลในรูมันก็ต้องมีอุปกรณ์กันหน่อย
ขั้นตอนแรกต้องเดินสำรวจตามแหล่งน้ำในไร่นา

แล้วก็มันจะอยู่ในแหล่งชุ่มน้ำหรือว่าริมแหล่งน้ำ
ในรูเนี่ยมีน้ำอยู่ด้วยเพื่อเมื่อพบรูแล้วก็ปักเบ็ดเลย
โดยใช้ไส้เดือนเป็นเหยื่อล่อวางเอาไว้หน้ารูปลาไหลนะครับ
แล้วก็ต้องเฝ้าดูรูนั้นตลอดแล้วนะคอยจับจังหวะให้ดี
พอปลาไหลออกมากินเหยื่อปั๊บติดเบ็ดที่ปักไว้ดึงทันทีเลยครับ
ปล่อยให้ปลาไหลดันตัวกลับเข้าไปในรูมันจะลึกเกินไป

เพราะว่าถ้ามันทานไอ้เหยื่อเข้าไปแล้วเนี่ยนะมันจะกลับเข้าไปรูมันลึกมาก
เบ็ดมันสู้แรงมันไม่ไหวอาจจะขาดได้แล้วก็หลุดแห้ว
ต้องใช้เทคนิคจริงต้องมีวิธีการ
คือถ้ามันงับปุ๊บดึงเลย หรือว่าหากปลาไหลดึงเบ็ดแล้วไปในรูลึกมาก
อาจจะต้องใช้วิธีการขุดดินเข้าไปตักมันขึ้นมาจากในรูเลยนะครับ
แต่ละวันเขาบอกว่าจับปลาไหล่ได้เนี่ยก็จะนำไปเป็นอาหารบางวันได้มาก
ก็เอาไปขายกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท เฉลี่ยได้วันละ สอง กิโลกรัมครับ โลหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทครับ โลละสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบครับ
วิธีการไปหาจะแบบใดครับ อุปกรณ์ วิธีไปหานี่เฮาก็ต้องไปมาว่าเฮาไปหาได้เหยื่อได้หยังแล้วเฮาก็หาเลาะเบิ่งว่ามีรูมีหยังบ่ รูอยู่หม้องใด แล้วรูนี่มันสิ
บิ่งว่าลักษณะมันจะอยู่หรือบ่อยู่ เราก็ต้องเบิ่งว่าเราต้องเคลียร์เบิ่งว่า เออรู
นี่ มันบ่อยู่แล้วเราไปหาหูใหม่ หูที่ว่ามันมีน้ำขึ้นมีน้ำขึ้นแล้วเราบายปั๊บนี่ น้ำมันสิบุ่นขึ้นมา
แล้วก็เฮาไปใส่หูนั่นมันสิบ่ค่อยพลาดนะครับ
สำหรับการวางเบ็ดเพื่อจับปลาไหล่เนี่ยจะมีสองรูปแบบนะคือ
การวางเบ็ดเป็ดริมคันนา โดยใช้เป็ดที่ทำคันด้วยไม้ไผ่ อืม
ซึ่งจะใช้ปักลงดินส่วนตัวเบ็ดจะเสียบด้วยเหยื่อนะครับ
หรือว่าไส้เดือนซึ่งก็จะได้ผลดีเพราะว่าปลาไหลน่ะชอบมาก

ส่วนอีกแบบคือการวางเบ็ดในรูปลาไหล
ซึ่งวิธีนี้จะได้ผลมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องใช้ความชำนาญในการหารูปลาไหลนะ
เออก็ต้องหาให้เจอนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับเป็ดนะมันคือเบ็ดที่ปักเอาไว้

เออคิดถึงเป็ดอยู่เรื่อยเลย
เอามีคุณผู้ชมส่งมาว่าปลาไหลเอาไปทอดก็อร่อยเหมือนกันนะครับบอกว่า
มีบางคนส่งมาบอกว่าอยากเห็นเราสองคนจับปลาไหล่
น่าจะไม่รอดอะคุณดูแล้ว